คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้นะคะที่ราชบุรีค่ะช่วงสายสายวันนี้ตำรวจสภ.โพธารามได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้าน
ว่าไปเจอศพผู้ชายคนนึงลอยมาในแม่น้ำแม่กลองแต่ประเด็นคือศพของผู้ชายคนนี้ไม่มีหัว
เป็นศพไม่มีหัวลอยมาคือตอนแรกคนที่เห็นศพไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าใช่ศพหรือเปล่า
ไปดูใกล้ใกล้อ้าวเป็นศพของผู้ชายคนนึงนะคะไม่มีหัวลอยมาเขาก็มาช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่
แล้วก็ไปตรวจสอบนะคะว่าศพนี้คือใครมันก็จะมีจุดสังเกตที่ศพอยู่ก็คือเรื่องของรอยสัก
ศพนี้จะมีรอยสักอยู่นะคะเป็นรอยสักยันเก้ายอดที่แผ่นหลัง
และที่สะโพกด้านหลังมีรอยสักยันต์อีกชนิดหนึ่งเนี่ยค่ะตอนที่ไปนำร่างขึ้นมาจากแม่น้ำแม่กลอง
ในพื้นที่หมู่หกที่อำเภอโพธาราม กู้ภัยก็มาผู้ใหญ่บ้านก็มาเนี่ยมีรอยสักแบบนี้ค่ะ
ผู้ชายคนนี้น่าจะอายุประมาณสี่สิบปีผิวขาวนะคะรูปร่างท้วมๆแต่ตัวสูงอะค่ะสูงสักหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรได้
ไม่มีศีรษะค่ะ ที่ต้นขาซ้ายมีรอยเขียวๆช้ำๆอะนะคะ ผู้ตายใส่เสื้อยืดคอกลมสีเทา
กางเกงขาสั้นสีดำ มีรอยสักรูปยันเก้ายอดที่หลัง แล้วก็มีรอยสักยันไม่ทราบชนิดอยู่ที่สะโพก
หน้าอกด้านซ้ายมีรอยสักหมึกสีแดงเนี่ยค่ะ คล้ายกับสัญลักษณ์ธง
แล้วก็มีรูปดาวสีฟ้าที่หน้าอกขวาเป็นรูปหน้าคนคือรอยสักหลายรอยนะคะ
หลายจุดบนร่างกายแต่รอยสักตรงนี้จะสำคัญมากจะทำให้รู้ได้ว่าผู้เสียชีวิตคือใคร
เพราะว่ารอยสักมันก็เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะ ตรวจสอบคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาสักไม่ต่ำกว่าวันหนึ่งอะนะคะ ครับ
รอยที่คอคล้ายกับถูกของมีคมฟันเข้าแบบแรงก็เลยไม่มีศีรษะศีรษะหลุดไปเลย
แต่ไม่มีเอกสารยืนยันว่าเป็นใคร นายอนันต์หลวงทิพย์อายุสามสิบหกเป็นชาวบ้านหาปลาในพื้นที่คนนี้เป็นคนแรกที่พบศพ
เขาบอกว่าเขาก็พายเรือออกหาปลานะคะใต้สะพานวัดบ้านหม้อมีเพื่อนมาด้วย
เพื่อนที่ยืนอยู่บนสะพานวัดบ้านหม้อเห็นอะไรก็ไม่รู้ลอยมาในน้ำ
บอกว่าไปดูหน่อยซิอะไรก็ไม่รู้ไม่แน่ใจใช่ศพหรือเปล่า
พอไปใกล้ เป็นศพจริง ที่ศีรษะเหมือนกับถูกตัดขาดนะคะคุณผู้ชม
น่าจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
คนที่พบศพเขาก็พยายามที่จะพายเรือแล้วก็ต้อนศพอะค่ะแต่ไม่ได้แตะต้องที่ศพเลยนะคะ
เขากลัวว่าเจอจะไปทำลายหลักฐานอะไรแบบนี้เขาก็พยายามจะต้อนศพเข้ามา
ก็จะต้อนศพไปที่ท่าน้ำวัดป่าไผ่มีเจ้าหน้าที่มีตำรวจรอตรวจสอบอยู่
ค่ะ เข้าไปดูใกล้ครับดูแบบห้าเมตรนะครับสามสี่ประมาณห้าเมตรครับ แล้วตอนแรกเห็นเห็นลักษณะศพ คือ ความหน้าไม่มีหัว ไม่มี ฮะแล้วพอเราเห็นแล้วเราทำทำยังไงกันต่อ เห็น ศพคว่ำหน้าครับ ไม่มีหัว ไม่มีหัวครับ ก็เรียกกันมาเรียกเพื่อนมาหลายคนครับผมมาช่วยกันดูครับก็คือ มาดูแจ้งมูลที่กันไปครับ ครับแล้วก็คอยตอนตอนศพ ครับผม
ไม่ได้แตะต้องเกี่ยวกับศพครับ ไม่ได้เกี่ยวแตะต้องเลยนะครับผม คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าว

บุรีนะฮะได้ไปคุยกับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกที่ตะบนคลองตาคดนะครับ
ก็คือผู้ใหญ่โกศิลป์นะฮะผู้ใหญ่บอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่มา
หาปลาตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะหลังจากนั้นก็เลยประสาน

คือศพเนี่ยไม่มีศีรษะแต่ยังไม่ถึงขั้นกับขึ้นอืดคาด
ว่าน่าจะเสียชีวิตไม่นานจาก

เคราะห์ร่วมกันกับทางกู้ภัยเนี่ย
กู้ภัยบอกว่าถ้ารักษณะศพขึ้นอืด
เป็นไปได้ที่ศพอาจจะไปถูกกระแทก
หรือว่าถูกใบพัดเรือที่จะฟันเข้าไปจนศีรษะขาด

แต่ที่ตัวของผู้ตายเนี่ยมีลักษณะตัวใหญ่
มีร่องรอยบาดแผลที่คอคล้ายกับถูกของมีคมฟันจนขาด
เพราะฉะนั้นก็น่าจะถูกฟันจนขาดนั่นแหละ
ไม่ใช่ว่าเป็นศพทั้งร่างกายสมบูรณ์
ลอยจนขึ้นอืดในน้ำแล้วก็ชิ้นส่วนขาดหายไป
เชื่อว่าต้องมีคนร้ายใช้ของมีคมฟันคอผู้ตายจนขาด
แล้วก็แยกศีรษะกับตัวเนี่ยไปทิ้ง คง
แยกไปทิ้งตามสถานที่ต่างต่างให้ห่างกันเพื่ออำพลางคดีแต่ในพื้นที่ของผู้ใหญ่โกศิลป์เนี่ยนะฮะ
หมู่หกตะบนคลองตาคดเนี่ย ยังไม่มีการแจ้งคนหายในพื้นที่
ถ้าจะมีก็คือเจอจักรยานยนต์ต้องสงสัยอยู่คันหนึ่งจอดทิ้งไว้ที่สะพานข้ามแม่น้ำใกล้กับวัดม่วง
แล้วมีรองเท้าคู่หนึ่งถูกทิ้งไว้ใกล้กัน จุดที่มีจักรยานยนต์ต้องสงสัยทิ้งอยู่เนี่ย
จะอยู่ห่างจากจุดที่เจอศพหกกิโลเมตร แต่มันก็ยังไม่สามารถจะระบุแน่ชัดได้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
แล้วเขาเกี่ยวข้องกับศพที่เจอตรงนี้ไหม
เพราะมันยังไม่มียังไม่ขึ้นอืดยังไม่อะไร
แล้วก็ดูร่องรอยแล้วน่าจะถูกปาดคอทีเดียวขาดเลยครับ

คือมันแบบเนียนเหมือนโดนมีดหรือโดนอะไรฟัน
เหมือนของมีคมปาดทีเดียวขาดเลยครับ
ครับไม่มีร่องรอยว่าขยักอะไรประมาณนี้
คือมันต่างจากถ้าสมมุติว่าเป็นศพอยู่แล้ว
แล้วก็มีใบพัดของเรือไปโดนอ๋อไม่ไม่

เฉือนปึ๊ดทีเดียวขาดเลยประมาณนี้ครับ

หนึ่งก็คือผู้ตายเนี่ยก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตมาจากที่อื่น
เพราะว่ามีร่องรอยลักษณะคล้ายกับถูกทำร้าย
แล้วก็มีลักษณะบาดแผลเหมือนกับถูกของมีคมตัดขาด
ระหว่างศีรษะกับตรงคอตรงบ่าอะไรอย่างนี้
แล้วคนก่อเหตุก็คงจะเอาศพเนี่ยในส่วนของลำตัวมาทิ้งลงแม่น้ำ
เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นศีรษะเนี่ยต้องไปหาต่อนะครับ

หรือไม่ก็ประสบอุบัติเหตุแล้วตกลงมาในแม่น้ำ อ่าแล้วก็ศพก็ลอยมาเรื่อยๆนะครับแต่ทำไมศีรษะถึงขาดไปตรงนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอก ค่ะ
เริ่มต้นจากไปดูเรื่องของการแจ้งความคนหายในพื้นที่ก่อน
ว่าจะมีใครแจ้งความคนหายไว้หรือเปล่า
ค่ะเพราะยังไม่รู้เลยว่าศพนี้คือใคร
ใช่ฮะ ก็มีแค่เนี้ยค่ะรูปภัณฑ์สันธารว่าสูงสักร้อยแปดสิบเซน
น่าจะอายุประมาณสี่สิบผิวขาวแล้วก็มีรอยสักเต็มตัวเลยนะคะ
เผื่อใครเห็นรอยสักจากข่าวก็ติดต่อลองสอบถามเจ้าหน้าที่ดูได้นะฮะ